เยียวยาของหน่วยงานกีฬาที่ช่วยให้กับคนมวยทั้งหมดเจ็ดกลุ่ม
จะเป็นอย่างไรนะครับเรามีข่าวนี้มาฝากด้วยครับ
ก็เป็นสิ่งที่ต้องช่วยเหลือกันในช่วงเวลาที่ยากลำบาก
รองผู้ว่าการกรกฐฝ่ายกีฬาอาชีพแล้วก็สิทธิประโยชน์นะครับ

เรื่องต้นยืนยันนะครับจะให้ช่วยเหลือทั้งหมดเจ็ดกลุ่มของวงการมวย
ประกอบไปด้วยนักมวยผู้ฝึกสอนผู้ตัดสินหัวหน้าค่าย
ผู้จัดการนักมวยผู้จัดรายการแข่งขัน
แล้วก็กลุ่มสุดท้ายคือนายสนามมวยครับ
จะใช้งบก้อนแรกนะครับ ยี่สิบห้า ล้านบาทจากคณะกรรมการกีฬามวยในการเยียวยา
หากไม่พอก็จะมีการของงบเพิ่มเติมครับ
ยังมีการยืนยันว่าจะเร่งกำหนดหลักเกณฑ์ช่วยเหลือ
ให้ทันประชุมคณะกรรมการกีฬามวย สิบแปด พฤษภาคมนี้
เพื่อให้ผ่านความเห็นชอบจากนั้นจะประกาศนะครับอีกครั้งหนึ่ง
ก็คาดว่านะครับจะเสร็จสิ้นก่อนเดือนพฤษภาคม
ส่วนผู้รับการเยียวยาจะรับเงินจำนวนเท่าไหร่

ขึ้นอยู่กับการจัดสรรงบประมาณและจำนวนผู้ผ่านหลักเกณฑ์
ซึ่งอยากให้การช่วยเหลือเกิดขึ้นแบบครอบคลุมทั้งวงการมวยให้ได้ครับ